เอาล่ะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มปออันนบนักร้องหนุ่มเอลดีเอลพริ้วคนนี้นะคะ
ผลงานเพลงออกมากี่เพลงต่อกี่เพลงก็ปังตลอดนะคะ
งานดีเพลงดีเอวดีขนาดนี้แต่ฉะไหนเลย
ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาผลงานเพลงของเขากลับเงียบฉี่คุณเนี่ย

นี่คือยังไงคุณคือไม่ค่อยมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตาม
มันก็เลยมีปล่อยมาสักเพลงนึงแล้วก็เว้นกันนานไป
หายไปเลยมันก็เลยมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือมาก่อนแล้วนะคะ
หนุ่มปออันนบก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า
สัญญาเนี่ยกำลังจะหมดลงเร็วนี้
และที่เคยคิดเนี่ยว่าจะไม่ตอบ

แต่ล่าสุดได้มีการพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว
ทำให้โอกาสในเรื่องของสัญญางานเพลง
มีลุ้นว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ
จริงก็น่าจะได้ต่อครับจริงแล้ว
เหมือนเขาก็เพิ่งเรียกไปคุยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ไปคุยเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนเราก็ได้พูดในสิ่งในส่วนตัวของเรา

แล้วก็ได้คุยปรับความเข้าใจอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
เราก็อยากทำมานานแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คุยกับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้
เหมือนเราก็ขี้เกรงใจอะไรอย่างนี้
แต่บางทีเหมือนพอคนเยอะคนในบริษัทเยอะ

บางทีเราไม่ได้พูดบางทีมันก็เหมือนไม่สื่อสารไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เลยรู้สึกว่าก็มีน้อยใจอยู่ช่วงปีที่ผ่านมา
แต่ก็ตอนนี้ก็เข้าไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็น่าจะ เริ่มทำ ตอนปลายปีนี้ครับผม
อยากทำมากเพราะว่ามันห่างมานาน
แล้วก็เดี๋ยวคนก็เริ่มลืมแล้วว่าเออเพลงเราอะไรอย่างนี้
เพราะมันก็เพลงเก่ามันก็นานหลายปีแล้วอะไรอย่างนี้

พี่ยังจำสเต็ปเอวพริ้วของน้องได้
คือต้องบอกว่าปอนบเนี่ยเขาออกงานเพลงออกมาเนี่ยมันสนุกเล้าใจทุกเพลงเลยนะ
เดี๋ยวต้องรอติดตามผลงานเพลงใหม่ของเขากับต้นสังกัดเดิมเนาะ
ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าเพลงต่อไปเนี่ยจะสังกัดเดิมหรือว่าสังกัดใหม่เนี่ย
แต่ที่แน่การันตีว่าเอลเด้งเอลร่อนอย่างเดิมแน่นอนนะคะ